กว่าเกือบตีสองนะครับสถานบันเทิงแห่งนี้นะครับเป็นผับชื่อว่าโรงเหล้ามหานครแอดตรา
อยู่ที่ตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ผู้ก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายชะยะพลเสียมไหมอายุสามสิบสี่ปี
มีเรื่องมีราวกับโต๊ะข้างพกปืนมาเที่ยวผับแล้วก็ยิงใส่เขา
เสียชีวิตไปคนหนึ่งแล้วตอนเดินออกวิ่งหนีไปเนี่ยนะ
ก็กราดยิงไปเรื่อยนะครับมีผู้บาดเจ็บทั้งหมดหกคน
หลังจากนั้นก็หลบหนีไปค่ะนะ ล่าสุดครับ ทางกองปราบรามบอกว่า
นายชะยะพลที่หลบหนีไปที่พม่าเนี่ยตำรวจก็ประสานกับทางการพม่าเอาไว้
ว่านี่เป็นผู้ร้ายคดีสำคัญ แล้วทางการพม่า ทางฝั่งท่าขี้เหล็กได้ติดต่อมานะครับ
เพราะว่าเขาได้เรียกตรวจรถที่ด่านตรวจท่าขี้เหล็ก
มีคนพม่าเป็นคนขับแล้วก็มีคนไทยอยู่อีกสี่คนอยู่ในรถนะครับ
และยึดอาวุธปืนได้กระสุนปืนด้วยจากเป้สะพายของชายไทยหนึ่งในนั้นที่ถูกจับ
ตำรวจของไทยได้รับการประสานมาว่าหนึ่งในนั้น คือนายชยพลหรือไม่
เราก็ตรวจสอบกลับไปพบว่าใช่จริงนะครับ
ตอนนี้กำลังประสานขอตัวกลับมาดำเนินคดีนะครับ
ในท้องที่ของจังหวัดตรังพันตำรวจโทประเสริฐสงแสง
ได้รับการประสานจากทางการพม่าว่าจับกลุ่มนายชะยะพลหรือนายอาคมได้เมื่อวานนี้
จากที่ก่อคดีฆ่าคนตายในพื้นที่จังหวัดตรังของไทย
แล้วก็หลบหนีไปที่พม่าถูกสารออกหมายจับด้วย
โดยผู้ต้องหานั้นไปอาศัยอยู่กับชนกลุ่มน้อยในพม่า
ทำหน้าที่เป็น ผู้คุ้มครองขบวนการผลิตยาเสพติด
แล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของพม่าจับกลุ่มได้
เกี่ยวกับเรื่องของการครอบครองอาวุธปืน
ค่ะ ย้อนคดีนิดนึงนะคะ จากภาพขวามือที่เป็นภาพในคลิปที่เกิดเหตุนะคะ
ตีหนึ่งสี่สิบห้า หกพฤศจิกายนนายชยพลหรืออาคมเสียมใหม่อายุสามสิบสี่กับพวกเขาไปเที่ยว
โรงเล่ามหานครถนนพัทธลุงตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองตรัง
แล้วก็ไปมีเรื่องกระทบกระทั่งกับนักท่องเที่ยวอยู่โต๊ะข้าง
ใช้ปืนเป็นปืนพกสั้นแบบออโตเมติกยิงใส่นายสิริพลแต้มประสิทธิ์อายุยี่สิบสองปีจนเสียชีวิต
ยิงเสร็จก็ไล่ยิงเพื่อนของนายสิริพลจนบาดเจ็บไปอีกหกคน
หลังก่อเหตุนายชยพลหรืออาคมก็อาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไป
พนักงานสอบสวนสภ.เมืองตรังขออนุมัติศาลออกหมายจับไปห้าข้อหาค่ะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา พยายามฆ่า มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต นำอาวุธปืนเข้าไปในสถานบริการ

คือนอกจากคดีนี้แล้วก็มีหมายจับคดีอื่นเยอะแยะนะฮะ
ทำร้ายร่างกายนะครับเรื่องของการพยายามฆ่าอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ตอนนี้เรากำลังประสานกับทางการพม่าเพื่อขอตัวกลับมาดำเนินคดีที่ไทยนะฮะ
ทางพม่าเขาก็ทราบเรื่องเรียบร้อยแล้วว่านี่คือผู้ต้องหาตามหมายจับของเรา